คุณผู้ชมทั้งสองท่านเคยได้ยินเมนูพระกระโดดกำแพงกันไหมคะ?

จริงเหรอคุณไม่เคยได้ยินเมนูอาหารที่ชื่อว่าพระกระโดดกำแพงเหรอ

ฉันจะพาไปให้ดูว่าพระกระโดดกำแพงจริงมันเป็นยังไง
ไปดูกันที่โคราชนะคุณผู้ชม
มีพระท่านหนึ่งชื่อว่าพระประหลัดกิติชัยวรธรรมโมค่ะ
ท่านนี้แหละเจ้าอาวาสวัดผ่านศึกอนุกูลที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ช่วงหัวค่ำวันก่อนนี่นะมันเกิดเรื่องระทึกเกิดขึ้น
อยู่ไก่ก็ร้องเสียงดังแปลก
อันนี้ร้องไม่แปลกอะ เออนี่ร้องปกติ อันนั้นหมา เอาเหรอ ต้องร้องไง

ประหลัดกิติชัยก็เลยเอาไฟใช้ส่องดูถึงกับตะลึง
มองขึ้นไปบนกำแพงวัดค่ะคุณ จงอางตัวยักษ์นอนตัวใหญ่อยู่เลย ทำไมอะ
พระท่านบอกโอ้โหตัวใหญ่มากเลยบอกพระลูกวัดว่าเอาไฟฉายส่องไปด้านหน้างูนะ
ให้คุณดูงูก่อนดูตัวใหญ่มากยักษ์ไหมอะใหญ่มาก
พระท่านบอกว่าให้พระลูกวัดเอาไฟฉายส่องไปที่ตรงหน้างู
เพื่อล่อให้มันมองตามแสงไฟส่วนพระประหลัดกิติชัยค่อยปีนขึ้นกำแพงนะคะ
จากนั้นก็พระลูกวัดนี่แหละที่ช่วยกันเอาเชือกรัดปากงูไว้
แล้วก็แจ้งกู้ภัยมารับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คุณตัวใหญ่มาก มันตัวใหญ่มากยาวกี่เมตรอะได้บอกไหม ไม่
ถามว่าพระครูประหลัดกิติชัยก่อนบวชทำงานเป็นอาสาสมัครจับงูเหรอ

ท่านบอกว่าท่านศึกษาการจับงูมาจากคลิปวิดีโอในมือถือ
สงสัยวัดนี้งูจะเยอะถึงขั้นต้องศึกษากันเลย
จริงก็เคยจับมาหลายชนิดแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้จับจงอางขนาดใหญ่นะคะ
เราก็ย้ำกันแบบนี้แหละ ไม่ชำนาญอย่าทำนะคะ อันตรายจริงๆครับ
แล้วยิ่งจงอางเนี่ยคุณก็รู้อยู่มันคืองูที่พิษร้ายแรงที่สุดในไทยเลยแหละฉกทีก็มีตายกันนะคะก็เอาเป็นว่าพระท่านก็คงคงจับมาหลาย
ตัวแล้วอาจจะมีความเชี่ยวชาญก็ว่ากันไปนะ ไปดูอีกตัว
ที่กระบี่ค่ะ กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา ตรวจสอบมี มี มี ทำไมมันอยู่สูงจังอะ

แต่อันนี้ยิ่งสูงยิ่งร้อนนางขึ้นไปอาบแดด
ขึ้นไปอาบแดดฟ้าใสเมฆสวย
ขออยากออกไปแตะขอบฟ้าสักนิดนึงก็แล้วกันจ้า

เหลืออีกท่าไหนไม่รู้ขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแล้วคุณก็รู้อยู่ว่าเสาไฟฟ้ามันสูงอะ
เลื้อยเก่งนะเนี่ยสงสัยไปจากหลังคาแน่เลย
จริงนะถ้าเป็นผมนะผมจะไปดูว่าเสานี้มันเสาต้นที่เท่าไหร่

ที่โคนต้นเขาจะมีการพ่นสีต้นว่าต้น
คือคุณกำลังบอกทีมงานข้างในให้โทรไปใช่ไหม?

แล้วชาวบ้านเขาคงจะไปดูว่าเออมันเสาต้นที่เท่าไหร่
มันก็จะแบบเอองูขึ้นไปทำไมอะไรอย่างนี้

เนี่ยเขาก็เลยต้องมีการปิดการจราจรกันหนึ่งช่องเพื่อ
ปฏิบัติการจับเหลือมลงมาจากเสาเนี่ยแหละค่ะ

คือเขาบอกว่ามันคงออกมาจากป่าข้างทาง
เลื้อยขึ้นสูงไปอาบแดดบนเสาไฟ

งูเนี่ยเป็นสัตว์พวกสัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์เลือดเย็น